การประชุมรัฐสภาในวันนี้นะฮะในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
การประชุมวันนี้เนี่ยมีในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภานะครับ
ทำหน้าที่ประธานในการประชุมนะครับนี่ฮะผลการลงคะแนนลงมติที่ออกมานะครับ
จากคะแนนต่างนะฮะผลการลงคะแนนเนี่ยนั่นเท่ากับว่า
ถ้าผลรวมนะฮะสส แล้วก็สวนะครับรวมแล้วสมาชิกรัฐสภานะครับ
เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามร้อยยี่สิบสี่เสียงนะครับ
ไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงแล้วก็งดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียงนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเฉพาะคะแนนการเห็นชอบเนี่ยไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะฮะ
ไม่เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
คือถ้าย้อนไปดูในวันนี้นะครับนายแพทย์ชุลนั่นศรีแก้ว
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับเป็นผู้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
สสบัญชีรายชื่อ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าว ไกลนะฮะ ขอ
ให้เป็นนายกรัฐมนตรี เริ่มประชุมตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
เปิดประชุมเก้าโมงครึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีสวที่ลาออกไปหนึ่งคนนะครับ เสนอชื่อบุคคล
ขณะเดียวกันสมาชิกวุฒิสภาที่มาร่วมประชุมวันนี้ไม่ครบสองร้อยห้าสิบนะฮะ
ลา ออกไปหนึ่งคือสองร้อยสี่สิบเก้านะครับแต่ก็มาประชุม สอง ร้อยสิบหกคนนะครับการประชุม ร่วม ของรัฐสภาข้อหนึ่งร้อยสามสิบหก
หลัง จาก ให้มีการ อภิปรายกันตลอดทั้งวันนะฮะในเวลา ประมาณ สิบห้านาฬิกากว่าๆนะครับเป็นบุคคลซึ่งมี
ประธานรัฐสภา ก็ให้ เริ่มการนับคะแนนลงคะแนนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ว่าจะให้คุณพิธาเป็นนายกหรือไม่ด้วยการลงคะแนนแบบเปิดเผยนะครับ
เรียงตามลำดับตัวอักษรเป็นรายบุคคลนะฮะ คละกันไปเลยนะครับ
ทั้งหมดที่มาประชุมในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสสหรือว่าสวนะครับ
โดยให้ออกเสียง ว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง
นายกมลศักดิ์ลีวาเมาะ เห็นชอบครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นายชลน่าน ศรีแก้ว

พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ

นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์

นายอนุทินชาญวีรกูล

ว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง

เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการนับคะแนนรวมคะแนนตรวจคะแนนต่างนะครับ
ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย
เมื่อนายนพดลมาสศรีสสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา
ซึ่งตอนที่โหวตเนี่ยได้โหวตเห็นชอบนะครับ

นายนพดลนะครับบอกว่าโหวตผิดฮะ
เนื่องจากตกใจ นะครับ ขอแก้ คำโหวต ใน ช่วงท้ายของการลง มติ นะครับพร เทพพูลศรีธ นา กูลเห็นด้วยครับ
ก็มีการแก้กันเรียบร้อยนะครับ
ก็มีสมาชิกสมาชิกบางคนนะครับที่มาลงคะแนนไม่ทันนะฮะ
อยากจะลง คะแนน โหวตใหม่ แล้วก็ ขอให้ประธาน สภา ได้นับ คะแนนใหม่ อีกครั้งนะครับมันยืนตรง จุดแล้ว นะครับข้อปฏิบัติใหม่ เมื่อท่านยืนที่จุดแล้วนะครับ
ลุกขึ้นประท้วง ประธาน รัฐสภา นะครับ อย่างนี้ ทุกครั้งเราถ้าเราไม่มีจออย่างนี้

ได้ออกเสียงลงคะแนนใหม่แล้วก็ขอให้ถ้า

ผมนพดลมาศรีลำดับที่

แต่ขอเปลี่ยนแปลงเป็นงดออกเสียงครับ

นี่ถ้าคะแนนปริ่มๆกันหนึ่งคะแนนสองคะแนนมาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ

เราเดินต่อไม่ได้เลยนะครับผมเรียนต่อท่านประธาน
เราอยากจะให้มีบรรทัศน์ที่ดี
ต่อจากนี้ต่อไปในการประชุมของพวกเราอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ย

ไม่ใช่ว่าลงมติเสร็จแล้วจะมาเปลี่ยนกันทีหลัง
หลังจากที่ตกลงกันเรียบร้อยตรงนั้นแล้วนะครับ
นายวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา
ได้ประกาศผลคะแนนหลังจากลงคะแนนเสร็จสิ้นนะครับ
โดยระบุว่าที่ประชุมได้นับคะแนนเสียงแล้วนะครับ มาตรา
ปรากฏว่าที่ประชุมมีมติลงคะแนนเห็นชอบ
ให้คุณพิทาเป็นนายกรัฐมนตรี สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง
แยกเป็นจากสสสามร้อยสิบเอ็ดสวสิบสามนะครับ
ไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงเป็นสอสอ
สวสามสิบสี่ งดออกเสียงอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียง
โดยแยกเป็นสสสี่สิบสวอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ
รวมคะแนนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยห้านะฮะ
เท่ากับว่าคะแนนเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของที่ประชุมนะครับ
ถ้าในซีกของทางสนับสนุนคุณพิธา

ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ จึงถือว่ามติของที่ประชุมนั้นไม่เห็นชอบกับการเสนอชื่อ
นายพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ร้อยแปดสิบสองเสียงครับ งดออกเสียง ร้อยเก้าสิบเก้าเสียงครับ
เป็นอันว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนน เห็นชอบไม่มากกว่า
กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งสองสภาครับ
ดังนั้นจึงถือว่ามติที่ประชุมไม่เห็นชอบการแต่งตั้ง
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้
หลังจากนั้นก็ประธานก็ปิดการประชุมนะครับร้อยแปดสิบสองเสียงครับ
ยังไม่ได้มีการนัดหมายอะไรเพิ่มเติมนะครับ
จากที่ก่อนหน้านี้ อาจารย์วันนอร์เคยบอกว่าถ้าจะนัดอีกครั้งก็น่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
แต่ว่าที่ประชุมยังไม่ได้มีการพูดกันเพิ่มเติมว่าจะนัดวันไหน
หรือจะสามารถโหวตได้ไม่ได้อย่างไรนะฮะ
งั้นมิ้วขอถามสั้นก่อนได้ไหมคะก่อนไป ข่าวต่อไปว่าจริงๆ แล้วปกติแล้ว กึ่ง หนึ่งของจำนวนสมาชิ
ช่วงท้าย ควรจะนัด เลยไหมคะหรือแบบนี้ไม่เป็นไร รอไปหารือกันก่อน ทั้งหมด ที่มีอยู่
คือไม่จำเป็นนะครับ ก็คือขณะนี้เนี่ยที่เคยพูดกันว่า สิบเก้า เนี่ย ค่ะ ค่ะ
รอหนังสือนัดหมายประชุมซึ่งจะต้องออกก่อนสามวัน
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะพรุ่งนี้มีหนังสือนัดหมายประชุม
หรือเป็นวันจันทร์ก็ยังทันนะครับวันจันทร์อาจจะไม่ทัน
ก็คงจะมีหนังสือออกมาในวันพรุ่งนี้แหละครับ
เพื่อที่จะอยู่ในกรอบสามวันก่อนที่จะมีการประชุม
เข้าใจค่ะอาจารย์กลัวจะข้ามประเด็นไหนก็พูดถึงเรื่องนี้เลย
ถามติ่งไว้นิดนึงนะคะ